สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะนะคะ ที่สุดเลยค่ะ สวัสดีครับ คนสวยคุณชิสา
และได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
โอ้โหคุณนี่ดูสวยจริงเลยนะวันนี้
สวยสะพรั่งรับศักราชใหม่ค่ะคุณชนะแล้วคุณเองก็หล่อเหลาไม่แพ้ใคร
ฉันยกให้คุณเป็นนัมเบอร์วันในวันนี้เลยค่ะ
โอ้โหไม่มีใครจะชม
เพราะเราก็อยู่กันสองคนหล่อที่สุดและสวยที่สุดอยู่แล้ว

และรอคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับเรากันได้
ใช่แล้วค่ะวันนี้ติดตามกับเราเหมือนเดิมนะคะ

เรียกว่าเป็นการรับศักราชเป็นสัปดาห์ที่สองนะ

ก็แปลว่าใครก็ตามไปเที่ยวที่ไหน
ยังมีควันหลงอยู่อยากจะพูดคุยกับเราก็ส่งไลน์มาคุยกันได้
ว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นในประเด็นข่าวก็ได้เหมือนกัน

ส่วนวันนี้เรื่องราวก็มีให้ได้ติดตามกันเยอะเหมือนเดิมนั่นแหละ
และมีอยู่เรื่องหนึ่งอยากจะให้ดูกันหน่อย
เรื่องราวของความหัวร้อน
ผู้ก่อเหตุคนนี้เขาบอกว่า
นี่เจ้าของร้านชำมาจับบางสิ่งบางอย่างของเมียเขา
เป็นของรักของหวงเจ้าของร้านชำเขาจับจริงหรือไม่
แล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้มาดูเรื่องราวที่ว่ากันว่ามันก็หนักอยู่เหมือนกันนะ
มันเป็นเหตุทำร้ายร่างกายกันไง
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยเอามาให้ดูกัน
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาได้รับแจ้งจากคุณภรรยา

อุ้ยเป็นเหตุที่ยอมไม่ได้

ตัวคนที่เป็นสามีก็เลยบุกไปเอาเรื่อง
คนที่ว่ากันว่าจับของรักของห่วงของเมียเขา

โดนตีซะหัวแตกแต่ถามหน่อยสิเขาไปจับจริงหรือเปล่า

โอ้โห ทะเลาะวิวาดกันลักษณะแบบนี้
แต่บอกไว้ก่อนนะมีพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ไง

ผู้ก่อเหตุที่เราลูกศรเอาไว้เห็นไหม

ถือไม้มาเนี่ยนี่คือจังหวะที่เขาตีหัวเจ้าของร้านชำไปแล้วนะ
แล้วตะโกนโวยวายอยู่ที่บริเวณร้านค้าตรงนี้

ประมาณว่าเฮ้ยแน่จริงก็ออกมาสิเดี๋ยวจะตีซ้ำเลย

และเหตุผลที่เขามาตี เจ้าของร้านชำเพราะว่าเขาได้รับแจ้งจากเมียเขา
เมียเขาเนี่ยไปเติมน้ำมันที่ร้านชำนี่แหละ
แล้วเหมือนกับบอกว่าเอ๊ะโดนเจ้าของร้านชำลวนลาม

อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจและต้องมาทำการพิสูจน์ทราบกันอีกที

แต่เรื่องของเรื่องคุณผู้ชมครับ

หัวหัวเจ้าของร้านชำแตกแล้ว

ส่วนคนที่เอาขวดมาคว่างใส่เนี่ยคือน้องชายของเจ้าของร้านชำ
ก็เรียกว่าเป็นเดือดเป็นร้อนแทนกันแต่เรื่องราวเป็นยังไง

อะเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นช่วงประมาณสักสามทุ่มครึ่ง
ของคืนวันที่สามมกราคมที่ผ่านมาที่บ้านหลังหนึ่ง

อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจกู้ภัยต้องลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุ
เพราะมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
คุณผู้ชมตำรวจสภบางสาวทงเข้ามาระงับเหตุก่อนเลย

ชื่อว่านายเอกรัฐศรีเพียงจันทร์
อะภาพที่เห็นมันอาจจะดูแบบเป็นสีเทาๆใช่ไหม
เราขออนุญาตย้อมสีหน่อย
ถ้าให้เห็นแดงฉานเลยมันจะไม่ไหว

เจ้าของร้านชำชื่อนายเอกรัฐที่หัวแตกนี่แหละ

โอ้โห หัวแตก
ตรงบริเวณศีรษะเนี่ยนะเป็นแผลชะกันเลย ต้องพันผ้าแบบนี้เลยนะ

ตอนที่กำลังทำแผลนะพูดไปเจ็บแผลไป

ก็เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยนะเหมือนโดนใส่ร้าย
เขาบอกแบบนี้ว่าเมื่อช่วงเช้าของวันที่สามนั่นแหละ
มีผู้หญิงคนหนึ่ง ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเติมน้ำมันที่ร้านของเขา
ร้านเขาน่ะขายไอ้น้ำมันที่แบบว่าใส่ขวดอะ

เออแล้วเติมน้ำมันให้ใช่ไหม
ตอนเติมน้ำมันนั่นแหละที่เป็นปัญหา

ก็ตอนที่ว่าเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์
ไอ้ที่ใส่น้ำมันมอเตอร์ไซค์มันอยู่ตรงไหน

แล้วทีนี้ตัวผู้หญิงเขาดันไม่ยอมลงจากรถ
ก็คือนั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วขณะที่คนเติมน้ำมันจะต้องไปเปิดฝาหรือเปิดช่องเติมน้ำมันที่อยู่ตรงหน้าซึ่งมันอยู่หว่างขาน่ะพูดง่ายๆเถอะ
มันทำให้ทั้งสองคนอยู่ใกล้กัน
แล้วตัวนายเอกรัฐเขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีความตั้งใจเลย

อาจจะเป็นจังหวะอุบัติเหตุจริงๆที่มือเขาแขนของเขาไปโดนตัวของผู้หญิงคนนั้น แล้วผู้หญิงคนนั้นก็โวยวายไม่พอใจหาว่าเขาน่ะไปลวนลามอืม
ซึ่งตัวเขาเขายืนยันแล้วนะอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจตอนแรกเขาก็คิดว่ามันจบแล้ว เหตุการณ์มันเกิดตอนกลางวันไงอืม
ราะว่าผู้หญิงคนนี้ขับรถออกจากร้านแล้วก็เงียบหายไปแล้ว
ถูกครับจนกระทั่งตอนค่ำแฟนนุ่มของผู้หญิงคนนั้นกลับมาแล้วไม่ทันได้คุยอะไรก็รู้เรื่องถือไม้มาตีหัวเขาเลย โอ้โห
นี่คือตอนที่ตีแล้วนะแล้วผู้ชายคนนั้นก็ออกมาตั้งหลักอยู่ที่บริเวณร้านค้าตรงนี้
แล้วก็มีพลเมืองดีถ่ายคลิปนี้เอาไว้ไงและส่วนภาพที่เห็นว่ามีคนวิ่งวิ่งวิ่งมาจากร้านชำแล้วเอาขวดปลาใส่ก็คือน้องชายของผู้บาดเจ็บ
เนี่ยวิ่งมาแล้วเห็นไหม มาสิ นี่ว่างใส่อย่างนี้เลย นี่
นั่นแหละครับสรุปแล้วนะตอนนี้ทางตำรวจก็คงต้องเรียกทั้งสองฝั่งมาเจรจาพูดคุยกันหน่อยเพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นอะไรยังไงเนี่ยผมว่าต้องแยกกัน
อย่างแรกเรื่องของการว่าไปอนาจารย์เขาไปจับของรักของหวงเขาเนี่ยมันจริงหรือไม่ต้องทำการพิสูจน์ทราบกันไปนั่นคือส่วนหนึ่ง
ส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายที่ตีหัวกันจนหัวแตกอันนี้ก็ต้องแยกมาเป็นอีกคดีหนึ่งนะถูกต้องมันก็คือคดีทำร้ายร่างกายกันให้ดูกันแบบนี้ก็ต้องใจเย็นกันหน่อยนะเพราะสุดท้ายไม่ว่าคุณจะโกรธหรือโมโหเรื่องอะไรมาสุดท้ายเมื่อมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเวลาตำรวจเขาดำเนินคดีเขาจะแยกคดีกันนะถูกต้องไม่ได้เอามารวมกันนะ
กันไปตามเหตุการณ์ แล้วแต่เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็เอามาเล่าสู่กันฟังอยากจะเตือนกันนั่นแหละว่าบางทีอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้หรือว่า บางทีมันไม่ตั้งใจพลั้งเผลอมือไปโดนนิดโดน หน่อยแบบนี้อาจจะเป็นปัญหาก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะคะอืม อืม อืมครับ
ไปดูเรื่องนี้บ้างค่ะเป็นเรื่องของการให้อาหารปลาปกติแล้วเวลาคุณชนะไปทำบุญให้อาหารปลาโปรยขนมปังคุณทำไงคะ
ก็หวานไปปกติแบบนี้ มันธรรมดาคุณลองให้อาหารปลาแบบนี้เป็นอาหารปลาแบบ
อะไรอะยังกระเสิร์ฟวอเล็กบอล

นี่ วิธีนี้แหละค่ะคุณชนะที่ขอแนะนำ

ก่อนที่เขาจะมาให้อาหารปลาเขาเชียร์วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยหรือเปล่าครับ

ลาแบบว่าตีลูกยางใช่ไหมคะ
มันต้องแบบได้จังหวะโยนขึ้นไปแล้วก็ตบพัวให้มันข้ามเน็ตน่ะ
เหมือนกันใช้เทคนิคเดียวกันโยนขนมปังให้สูงเข้าไว้

ขนมปังมันจะได้ไปไกล ปลา โอ้โห
แบบปกตินะครับ เออนี่เขาบอกไง
แม่จะแคร์เพื่อศัพท์ใหม่ในยุคนี้ปัจจุบันนี้
จะทำอะไรแล้วจะแคร์อะไรเพื่อ อะก็ถ้าสบายใจ

ยังดีนะแค่ตบวอเล็กบอลที่ผมแอบแซวไปว่าดูวอเล็กบอล
มา นี่ถ้าดูฟุตบอลมาแล้วก็ ค่ะ ก็คงเตะขนมปังไส้ปากกินเลยล่ะค่ะ ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีนะในช่วงเสาร์อาทิตย์แบบนี้แหละค่ะ
ครับคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
คุณตำรวจต้องรับบทบาทจำเป็นก็คือยังไง
เนี่ย รับบทเป็นหมอผีเพื่อกล่อมคนร้ายคนนี้แล้วก็ทำได้ด้วยนะ
แต่สรุปแล้วเหตุการณ์มันจะจบลงแบบไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

คุณผู้ชมครับอย่านั่งดูทีวีเฉยส่งข้อความไลน์มานั่งคุยกัน
รวมไปถึงวิภาควิจารณ์เกี่ยวกับข่าวต่างที่เรากำลังจะเล่าไป
และจะบอกคุณชนะว่าเดี๋ยวนี้เราทันสมัย
ที่เป็นข่าวที่พวกเราจัดรายการเนี่ยก็ไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดียด้วยเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถชมได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ยังยังไม่ได้โหลดเลย คุณเล่นหรือยัง
คิดชื่อได้หรือยัง ยังคิดไม่ออก แต่เดี๋ยวจะต้องมีแ
ต้องมีคุณชนะแน่นอนเพราะว่าอะไรคะ เขาสั่งมาแล้ว
เอาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับเขาบอกว่าโอ้โหเหล่าบรรดาผู้ที่อยู่อาศัยในระแวกนี้
อดรนทนไม่ไหวโจรคนนี้มันมันแบบมันสร้างความรำคาญ
ให้กับคนแถวนี้เรียกได้ว่าต้องไปล้อมจับแล้วคนที่เขาไปล้อมจับส่วนใหญ่เป็นสาว
ถือไม้หน้าสามไปล้อมจับโจรเลยครับ
เอาคุณดูไปนะคุณผู้ชมคุณจะได้เห็นเหล่าบรรดาผู้อยู่อาศัยแถวนี้
ร่วมแรงร่วมใจมากันเยอะแล้วมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ตำรวจก็มีครับผู้ใหญ่บ้านก็มานี่แต่ละคนมามาคนละไม้คนละมือ
อยู่ตรงนั้นฉันอยู่ตรงนี้แล้วโจรมันอยู่ไหน
คาดว่าจะอยู่ข้างบนกับอาคารร้างแห่งนี้นี่แหละครับ
แล้วดูขึ้นไป ขึ้นไปอย่างนี้เลย โอ้โหเหมือนเป็นหน่วยสวาท
โอ้โหไปกันทีละคนถืออุปกรณ์ไปพร้อมเลย
ถามว่ามากันเยอะขนาดนี้โจรจะรอดไหม

บริเวณตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเป็นอาคารร้าง
อยู่แถวถนนสุขุมวิทย์หมู่หนึ่งตำบลนาจอมเทียน

ตำรวจสายตรวจนะฮะพร้อมกับทางผู้ใหญ่บ้านนาจอมเทียนหมู่หนึ่ง
และชาวบ้านสิบกว่าคน
อาวุธครบมือ ที่อาวุธที่บอกว่าครบมือ
ไม่ใช่มีดมุงไม่ใช่มีดไม่ใช่ปืนนะ

สรุปคุณผู้ชมช่วยกันดูแล้วนะ

เห็นแต่คนไปตามจับแล้วโจรอยู่ไหนตกลงรอดหรือไม่รอด
ตอนนั้นคืนนั้นวันนั้น

ในนั้นเนี่ยมีเงินสดอยู่สามร้อยยี่สิบบาท

คือพวกสิ่งที่โจรนั้นขโมยมา
ถามว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพแล้วคุณจะอึ้งไปพร้อมกับผม
ขโมยล้อแม็ก เอาลงมาแล้วเห็นไหม เฮ้ย อะหนึ่งล้อยกลงมาแล้ว
มันน้อยไปยังอึ้งไม่พอ ยังไง
เพราะมาถึงสี่ล้อ ล้อแม็กรถเบนซ์สี่ล้อสี่แม็กแบบนี้เลย
โอ้โห ไปขโมยมายังไงขโมยมาจากไหนแต่คือท้ายที่สุดเนี่ยเอาไปไม่ได้ถูกไหม
ถูกต้องครับสุดท้ายยังมีอีกนะคุณชิสาไม่ ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ชุดลำโพงเครื่องเสียงกระเป๋าแบรนด์เนมหลายใบและพระพุทธรูปยังไงยังไง
โอ้โหของที่ขโมยมาเพียบเลย โอ้หลายอย่าง
ไปถามในหนึ่งผู้เสียหายนะครับนางสาวน้ำทิพย์ชิดคอนบุรีอายุสี่สิบแปดปีเธอบอกว่าเธอก็อาศัยอยู่แถวนี้แหละ
แล้วเธอมีประสบการณ์ถูกโจรกรรมทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นพระพุทธรูปหลายองค์เลย
แต่ยังเคราะห์ดีโชคดีติดตามกลับคืนมาได้
ให้กับผู้ที่พักอาศัยอยู่แถวนี้
ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวอย่างที่ผมบอกเขามาล้อ

มีผู้เสียหายอีกหลายคนรอจะจับโจรรายนี้อยู่ไง

เพราะฉะนั้นนะครับก็ยังต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่เนาะ
ช่วยกันตรวจตราและจับกลุ่มโจรรายนี้ให้ได้โดยเร็วนะครับ
นั่นสิเพราะตอนนี้ก็หลบหนีไปแล้วไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนด้วยนะคะ
แต่ว่าถ้าใครนะที่เห็นชายที่ต้องสงสัยดูไม่ชอบมาพากล
แจ้งเบาะแสกับคุณตำรวจด้วยก็ได้นะคะ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็ต้องเดือดร้อนถึงคุณตำรวจ
จนถึงขั้นว่ารองผู้กำกับจะต้องมาจัดการเองนะคะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ดูเหมือนกับสติไม่ค่อยดี
หาวิธีเจรจายังไงจับกลุ่มวิธีไหนก็ไม่ได้
สุดท้ายต้องใช้วิธีนี้ค่ะ

นี่ค่ะคุณคุณตำรวจท่านนี้นะคะคือพันตำรวจโทสามารถ
หมายสมรองผู้กำกับการปราบปรามสภสตึกจังหวัดบุรีรำ

รองผู้กำกับเลยวันนี้สวมบทเป็นหมอปราบผี
เออ มาเป็นหมอผีจำเป็นนะคะ
ปราบผีให้กับนายคิดอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยผู้ชายคนที่นั่งคุกเข่าเนี่ยนะคะ
เป็นชาวบ้านในอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำคือชายคนนี้เหมือนมีอาการประสาทหลอน
หูเนี่ยได้ยินเสียงแว่วตลอดเลยว่ามีคนจะตามมาอาฆาต
เขาเนี่ยก็ปีนไปบนหลังคาไงแล้วชาวบ้านแถวนั้นเห็นแล้วก็คิดว่ามันเป็นอันตราย
อาจจะไม่ปลอดภัยต่อตัวเขาเองรวมถึงคนอื่น
ก็เลยเรียกตำรวจมาให้ช่วยจัดการหน่อย
แต่พอตำรวจมาถึงนะคะก็หาวิธีในการจัดการชายคนนี้
ยังไงก็ไม่สามารถจับกลุ่มได้

หนีขึ้นไปอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ
แสดงว่าคนทั่วไปเขาไม่ทำกันอะ ครับ
แล้วสุดท้ายค่ะตำรวจเนี่ย

เกลี้ยกล่อมแล้วก็ทำตัวเป็นพวกเดียวกัน
ในเมื่อเขารู้สึกว่าเขาได้ยินเสียงแว่ว

ตำรวจก็เลยปีนขึ้นไปด้วยเลยจะได้เป็นพวกเดียวกัน

ก็คือบอกว่าตัวเองเนี่ยนะคะมีมีคาถา มีมนต์นี่มีน้ำมนต์นะ
มารดให้จะได้มีความเป็นสิริมงคล

เขายอมลงมาเพื่อรับน้ำมนต์จากตำรวจ
แล้วตำรวจเนี่ยก็พูดจาแบบสบายให้เขาสงบจิตสงบใจ

ในมือเนี่ยก็คือถือถ้วยสักถ้วยทั่วไป
แล้วไปเอาน้ำมาแล้วเอาใบไม้มา

ก็รดพรมที่ศีรษะของผู้ชายคนนี้
ถอดหมวกให้เลยบอกว่านี่ตราแผ่นดินนะ

เขาก็ยอมทำตามทุกอย่างเลยคุณชนะ
เรียกว่าจบแบบง่ายเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วก็เรียบร้อยได้ด้วยดีนะคะ
ด้วยกำลังพลของตำรวจหลายนายมาร่วมด้วยช่วยกัน
รวมถึงสติปัญญาไหวพลิบปฏิพันธ์ของรองผู้กำกับท่านนี้ด้วยนะคะ
ก็เอาล่ะพอจับกลุ่มชายคนนี้ได้เรียบร้อย
จะนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสตึกต่อไปนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าในคิดชายคนนี้สติไม่สมประกอบแหละนะคะ
อาจจะมีปัญหาทางจิตป่วยจิตเวทยังไงต้องรับการรักษา

ก็ต้องบอกแบบนี้นะคุณตำรวจเขาจะมีวิธีการขั้นตอน
ในการประเมินว่าจะทำการเจรจากับคนร้ายอย่างไร
และที่สำคัญคือจะต้องไม่ใช้ความรุนแรงเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ถูกต้องครับมาที่เรื่องนี้บ้างครับ
รักที่ไม่สมหวังยิ่งถ้ามีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวด้วย

เพราะว่ามีอดีตสามีจะไปตามง้อคืนดีอดีตภรรยา
แต่ไม่รู้ว่าไปตามคืนดีกันอีท่าไหนสุดท้าย
บุกไปแทงเขาถึงที่ร้านเลยครับ

เนี่ยผู้ก่อเหตุมาแล้วอดีตสามี ตั้งใจจะมาหาอดีตภรรยา
คือจะมาง้อขอคืนดีเข้าไปเนี่ยเหมือนจะไปคุยดี
แต่ว่า สักพักคุณผู้ชมจะได้เห็นตัวผู้หญิงนะฮะ
วิ่งออกมานี่ นี่แล้วดูมีด อุ้ย
โอ้โห จ้วงแทงฟันเขาไม่ยั้งเลยอะ
โอ้โห เห็นแบบนี้เนี่ยนึกไม่ออกเลยนะว่าเคยเป็นสามีภรรยากันนะ
นั่นน่ะสิครับดีครับอย่างหนึ่งที่ดีก็คือ
พลเมืองดีแถวนั้นรีบมาช่วยไว้ได้ทัน นี่ไงจับแยกด่วนเลยค่ะ
ไม่งั้นนะก็ไม่อยากจะคิดนะว่าตัวผู้หญิงเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับว่าเหตุการณ์นี้สรุปแล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
โอ้โหตัวผู้ก่อเหตุโดนจับได้นะ
ส่วนตัวผู้บาดเจ็บผู้หญิงคนนี้น่าเห็นใจมากได้รับบาดเจ็บครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องรีบพาไปที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวก่อนเนาะ
ไปดูทางฝั่งเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับเจ้าหน้าที่สภ.
น้องฉางครับเดินทางมายังที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ก็ได้เห็นกับผู้บาดเจ็บลักษณะแบบนี้อย่างที่ผมบอกไป
รีบส่งไปที่โรงพยาบาลหนองฉางเพื่อทำการรักษาตัวก่อนเลยนะครับ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุนายบุญมา
เขาบอกว่านี่เขาเนี่ยตั้งใจจะมาง้อขอคืนดีกับอดีตภรรยา
นี่คืออยากจะมาง้อเหรอคะ?
ง้อแบบนี้ไม่ได้ผลหรอกครับเขาบอกว่าจริงเขาก็ง้อมานานแล้ว
แต่ในใจเขาก็รู้สึกครับแค้นเขาคิดอยู่เสมอว่า
ที่ไม่ยอมคืนดีกับเขาเพราะอดีตภรรยาไปมีคนอื่น
แต่บางทีต้องคิดอีกแบบเหมือนกันนะว่า
คุณไปทำแบบไหนล่ะตอนที่ยังคบกันอยู่น่ะ

เออแล้วคุณไปคิดว่าเขาไปมีคนอื่นเนี่ยมันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
บางทีต้องเริ่มจากการทบทวนตัวเองนะ
ว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรเอาไว้บ้าง
เอาอย่างนี้ละกันไปลองฟังเสียงของผู้ก่อเหตุหน่อยครับ

รู้นานยัง อืมเก็บกดเหรอครับ แล้วมีอะไรจะอยากจะบอกไหมเนี่ย นานแล้วครับสองปีแล้ว ครับผม เยอะแยะมันโกหกผมมาตลอดทั้งปีมันโกหกผมอะ ไม่มีผัวมันก็ไม่บอก อืม อืมแล้วปัจจุบันอยู่ด้วยกันไหม
ไม่ได้อยู่ครับ มันหนีไปผมด่ามันแล้วมันมีชู้อยู่เนี่ย อืมแยกกันไปนานยัง หกเดือนเนี่ยที่แยกกันไปเพราะอะไร หกเดือน ก็มันไม่มีชู้ไงผมจับ
มันได้มันไม่ยอมรับมันว่ามันไม่มีผัว

มันก็เป็นความคับแค้นใจของฝ่ายชายนะ
และนั่นคือข้อมูลฝั่งเดียวนะ
ย้ำตรงนี้นะคือนั่นคือสิ่งที่ผู้ก่อเหตุเขาพูดนะ

มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน

นายสารสพ่อค้าที่ขายของอยู่ฝั่งตรงข้าม
เขาน่ะเห็นเหตุการณ์แต่ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงแบบนี้
และเมื่อเขาได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือ
เขาก็รีบมาช่วยทันทีเลยนะครับ
โอ้โหแล้วเขาบอกอย่างนี้ว่าที่ผ่านมาฝั่งคนเจ็บอะ

ได้เลิกลากับอดีตสามีคนนี้มาประมาณหกเดือนแล้ว
และตอนนี้อยู่ระหว่างการฟ้องหย่า
เหตุเพราะสามีของคนเจ็บคิดว่าภรรยา
เป็นฝ่ายนอกใจไปมีชู้นั่นเองครับ

เออแต่ว่าถ้าเห็นความรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้น

ก็ไม่อยากให้มันเกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้นนะคะ
เรื่องนี้ค่ะยังไม่มีการทำร้ายร่างกายนะคะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของความรักของชายคนหนึ่ง
ถึงจะอายุมากแล้วแต่ว่าก็ยังอยากมีความรักอยู่
วิธีการที่เขาแสวงหาความรักก็คือ

ศักยันต์เพื่อเรียกความรักให้มีเสน่ห์สะดุดตาสาวนี่แหละ
ศักยันต์อะไรตรงไหนไปดูค่ะ
นี่อัคระล้านนานะคะเขียนแบบนี้แปลว่าความรัก
ศักดิ์ไปเลยคำว่าความรักเนี่ยค่ะ
บริเวณขาของคุณลุงเสกสรร
สุปัญญาหรืออาจารย์สมานอายุหกสิบห้าปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
ไปเดินทางไปหาอาจารย์แม็กซ์ซึ่งเป็นอาจารย์ศักยันต์ชื่อดังนะคะ
บอกว่าอาจารย์แม็กซ์ช่วยศักดิ์คำว่าความรักที่น่องให้หน่อย

ถูกต้องเดินไปไหนมาไหนจะได้สะดุดรักกับเขาบ้าง

ยังศักดิ์อัครมหามงคลณหน้าทองที่หน้าผาก
ก็กะว่าให้สาวแก่แม่ม่ายคนไหนเห็นแล้วก็ติดอกติดใจ
เพราะตอนนี้ลุงเสกสรรเนี่ยเป็นม่ายมาเป็นรอบที่สี่แล้วอะเป็นนุ่มมารอบ

ส่วนสเปคในฝันของลุงเสกสรรเป็นยังไง

ชัดเจนแม่ม่ายดีมาก
แม่ม่ายผัวตายยิ่งชอบเลย

เออเรื่องนี้นะเราก็ไม่ได้ฟันทงนะ

แต่ก็เป็นเรื่องความเชื่อความส่วนตัวนะคะ
ที่มีความชื่นชอบในเรื่องลักษณะของการศักดิ์ด้วย

มันไม่จำกัดนี่ว่าจะต้องอายุเท่าไหร่
แค่ขอให้อยู่ในศีลในธรรม

แต่ก็ไม่มั่นใจว่าศักดิ์แล้วจะได้ผลจริงหรือเปล่า
อันนั้นมันไม่สามารถพิสูจน์ได้ไง มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับ ใช่ค่ะ
เพราะหนุ่มเจ้าของรถกระบะคนหนึ่งเขาเจอกับโน้ต
เขียนเอาไว้ว่าผมขับรถไปขูดกับรถคุณเข้า
ขออภัยจริงและให้คุณโทรกลับมาที่เบอร์นี้

เจ้าของรถกระบะเอามาดูโน้ตเอ๊ะไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะรอยขูด

เขาก็เลยยังไม่กล้าโทรไปอะครับ
รถปี้ครับ ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ

ขูดตรงไหน นะ
ขูดตรงนี้ไม่ใช่

นี่ ก็ ไม่น่าใช่ ตรงนี้ เป็นมานานแล้วนะ
ตรงไหนบอกด้วยหน่อย
ตรงไหน ตรงนั้นก็ไม่ใช่ ตรงตรงนี้ก็ไม่ใช่

คือเขาก็พยายามหารอยขูดที่เป็นรอยขูดใหม่
ที่คนที่เขาเขียนโน้ตบอกว่าเขาทำไว้อะ
ทำไม ไม่โทรไปถามเลยเรา มันจะได้จบ
ก็เขาไม่กล้าโทรไปก็เพราะว่าเขายังไม่เห็นรอยขูดที่เป็นปัญหาไง
ขอโทษนะผมเป็นคนใจร้อน ถ้าเป็นผมผมโทรไปเลย อยากรู้ใช่ไหมล่ะ

น้องครับชนตรงไหนหรือว่าขูดตรงไหนบอกพี่ที

หรือว่าโน้ตอันนั้นมันปลิวมา

แล้วโน้ตนี้มันปลิวมาเพราะแรงลม

ถ้าคุณโทรไปด้วยความรู้สึกว่าคุณสงสัยจริง
พูดคุยกันดีไม่น่ามีปัญหาหรอก
จะได้เคลียร์กันไปเลยว่าตกลงขูดหรือเปล่า

ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
มันเป็นเรื่องของคุณแม่คนหนึ่งที่ซื้อรถบังคับให้กับลูกเล่น
แต่สุดท้ายรถบังคับนี่แหละทำให้คุณแม่ต้องร้องไห้ค่ะ

แม่หัวเราะร้องเลย
ลูกเอารถบังคับมาใส่

นี่ค่ะคุณคุณแม่ต้องร้องไห้
ทั้งขำทั้งเสียใจทั้งเจ็บผมนะคะ
เพราะว่าเนี่ยรถบังคับเนี่ยเนาะเวลาที่มันเล่นไปแล้วโดยอัตโนมัติเนี่ย

แต่เพราะเอิญว่าจังหวะที่ลูกเล่นเนี่ย
ลูกเอาไปเล่นไต่ในตัวแม่ไง
ไต่ตัวไต่ขาแล้วก็ไต่หัว

ต้องบู้นิดนึงใช่ไหมสุดท้ายล้อเนี่ยไปปั่นผมยาวของคุณแม่
แล้วก็โอ้โหปั่นซะหัวยุ่งขนาดเนี้ย
แม่บอกโอ๊ยเอามาปั่นหัวแม่ได้ยังไงมันเจ็บ
แม่บอกไถหัวแม่แบบนี้แล้วแม่จะทำยังไง

ไม่ได้นะผู้หญิงเขาก็รักเส้นผมเขานะ

คืออยู่จากคนผมยาวจะให้ตัดเป็นผมสั้น
มันก็จะกลายเป็นกระจุกที่มันหายไป
แม่บอกไม่เอาวิธีนี้สุดท้ายก็ต้องคลายออก

เหตุการณ์เราจำลองเหตุการณ์ให้ดู
เหมือนทำอะไรนะประกอบคำรับสารภาพ

ลักษณะที่น้องเขาทำเนี่ยมันเป็นแบบนี้คือเอาไปไต่ตามตัวสุด
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดว่ามีเหลืองแล้ว
เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นนี่คุณแม่ยืนจับรถบังคับ
เนี่ยแล้วก็เดินไปหาคนมาช่วย
โอ้โหเอาจริงอะ ไม่ เคยเห็นภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาก่อนในรอบปีเออน่า สงสาร

คุณพ่อคนที่อยู่แถวนั้นได้ยินได้เห็นก็ต้องมาช่วย
นะคะจริงมันเป็นเรื่องที่แบบอาจจะขำนะ

คุณ เจออย่างนี้ทำไงอะตัดเลยไหม?
เนี่ยเขาค่อยเหมือนกับถอยรถไง
คือรถเวลามันวิ่งมันไปข้างหน้าใช่ไหมล้อมันก็จะพันผมไปข้างหน้า
ถ้ากดถอยหลังแล้วมันก็ยังพันอยู่
คุณก็ถอยหน้าถอยหลังถอยหน้า

ไม่ต้องมีลงมีล้อไม่ต้องมีบังคับอัตโนมัติแล้ว
ตัดล้อออกเด็กโกรธอีก ร้องไห้อีก
เอามาเตือนกันแล้วกันคุณผู้ชมนะคะ
ว่ามันก็เกิดขึ้นได้กับอุบัติเหตุเล็กน้อยแบบ

จริง เอาจริงของเล่นเด็กอะ
ถ้าเก็บไม่ดีวางไม่ดีมันเป็นอันตรายหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะ

ไปหาของกินอร่อยอย่างทอดมัน

และร้านนี้เราเตรียมจะนำเสนอไป
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะชอบเหมือนกัน

โอ้โห น่ากินสุดๆไปเลย โอ้โฮ สวัสดี

กับทอดมันปลาอินซีของร้านทอดมันปลาอินซี
หน้าวัดจักรวรรดิที่ตั้งอยู่ที่บริเวณถนน
หน้าวัดจักรวรรดิแขวงจังหวัด
เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร

แต่ผมบอกตรงผมก็ไปไม่ค่อยถูกเหมือนกัน

รถอาจจะแน่นหน่อยแต่ว่าของดีมันชอบอยู่ในชุมชนแบบนี้แหละ
จริงครับคุณชิสาเขาบอกว่าร้านนี้โดดเด่นมาก
ทอดมันปลาอินซีเขาเนี่ยบอกเลยนะว่า

แล้วทอดออกมาแล้วมันมีความเด้งความหนึบ
โอ้โหแล้วเขาบอกว่าเครื่องแกงทอดมันเขาอย่างเข้มข้น

ชุดเล็ก ยี่สิบห้า บาท

ร้านทอดมันปลาอินซีอยู่แถวหน้าวัดจังหวัดกอทมนี่แหละ

จนถึงสิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสอง
ยังไงซะขอขอบคุณผู้ที่มารีวิวให้เราได้ชมกัน
ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่ามาทาโก

ของกินของอร่อยเขาเยอะแยะ

แล้วร้านที่เขาพาไปก็จะเป็นร้านสตรีทฟู้ด
ร้านรถเข็นร้านที่ทานง่ายแต่ว่ารสชาติอร่อยจริง

นำมายั่วคุณผู้ชมในวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ

เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านอาหารอีกร้านหนึ่ง
และไปดูเคล็ดลับความรวยด้วย
ติดตามในรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
วันนี้ครับพี่ป้องและน้องจ๊ะพาไปร้านนี้
รัตยาเจ้าฮอน
นี่สาขาสามแล้วนะอยู่แถววัชรพลตัดใหม่
ร้านนี้เขามีต้นตำรับมาจากจังหวัดมุกดาหาร
บรรยากาศร้านเขาบอกว่าริมบึงเลยนะ

เนื้อหมูเนื้อวัวเป็นร้อยกิโลกรัม
เจ้าฮอนเขาอย่างเด็ดโอ้โหคุณดู
แบบนี้เลยต้องคลุกไข่ก่อนแล้วก็เอาลงไปจุ่ม

ใช่แล้วทีเด็ดก็คือน้ำซุปแจ่วฮอนที่เคี่ยวนานกว่าสี่ชั่วโมง
น้ำจิ้มสูตรเด็ดสามรสชาติเลยนะ
มีทั้งน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มมะขามและน้ำจิ้มขม

แบบนี้คุณเลือกเอาละกันหรือคุณจะเอาทั้งสามเลยก็ได้นะ
กินมันหมดนี้แหละค่ะ เขาเจ้าของร้านครับน้องแอลเปิดใจว่ากว่า
จะมีวันนี้โอ้ยไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายเจอมรสุมชีวิต และความยากลำบากมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว ว่าแต่อะไรที่ทำให้เธอสู้และประสบความสำเร็จได้แบบนี้ เออ

น่าสนใจมากนะคะจากนั้นตามน้องใบตองไปค่ะ
ฟินกันต่อที่ร้านเด็ดริมทางกับเส้นทางอาชีพของร้าน
เป็ดย่างชายป่าผู้ว่าชวนชิม
ร้านนี้มีทั้งข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดนะคะ
ที่ขายแค่วันละหกถึงแปดตัวเท่านั้น
แต่รายได้เนี่ยหลักหมื่นเลยค่ะคุณ
ที่ว่าเด็ดนี่ก็คือเมนูเป็ดย่างค่ะ
เป็นสูตรเด็ดของพ่อแร่เจ้าของสูตรที่คิดค้นนะคะ
ในการทำเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบ
จากการที่ได้ไปเป็นลูกน้องร้านเป็ดย่าง

แล้วคุณดูค่ะวิธีการกระบวนการทำเขาละเอียดละออจริง
และกว่าจะเป็นร้านดังได้
เส้นทางชีวิตของพ่อแร่ในอดีตก็สู้มามากนะ

จนครั้งหนึ่งเนี่ยเครียดหนักถึงขั้นเลือดสมองเลือด

นั่นน่ะสิแต่รอดมาได้และประสบความสำเร็จจนมีวันนี้
เรื่องราวเป็นอย่างไรติดตามให้ได้นะคะใน
รายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้บอกเลยว่าดูก่อนรวยก่อนนะคะคุณผู้ชม
โอ้โหบอกเลยนะว่ารายการนี้คุณดูอย่างเดียวไม่พอ
มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยสิ
มาเลยเพราะว่าเราเตรียมของรางวัลไว้เยอะมาก
แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นเด็ดฝากแฟนรายการด้วย
ค่อยฟังค่อยจดกันไปนะคะ
ครับเอามาดูเรื่องของโปรโมชั่นที่เราจะแจกให้นะครับ
เขาบอกว่าถ้าใครที่ชอบกินแจ่วฮอนมาเลยเขาอยากแจกครับ

สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ต้องทำยังไง
ไปทานร้านแจ่วฮอนที่เรานำเสนอไปนั่นแหละ
แล้วบอกนะครับว่ารู้จักร้านนี้จากรายการเศรษฐีป้ายแดง
แค่นี้ก็รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ร้าน
รัตยาแจ่วฮอนสาขาวัชรพลตัดใหม่โปรนี้เนี่ย
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ
นี่ก็โปรเด็ดแล้วใช่ไหมคะยังไม่หมดค่ะ
เป็นเศรษฐีต้องแจกอีกนะคะอีกหนึ่งช่องทางการแจกก็คือ
คุณเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ
และจะบอกว่าถ้าใครเข้าไปติดตามแล้วค่ะคุณจะได้รับสิทธิพิเศษแจกหนักรับเทศกาลปีใหม่
ปกติเราจะมีแจกอยู่แล้วสิบรางวัลนะคุณชนะ
บุฟเฟ่ของเขาร้านนี้เนี่ยปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
บุฟเฟ่ทานไปเลยเก้าสิบนาทีอิ่มไปเลยจ้า
บาทกับเก้าสิบนาทีผมว่าไม่แพงเลย

แต่ถ้าหากว่าใครก็ตามติดตามกิจกรรมในแฟนเพจเศรษฐีป้ายแดงแล้วก็คุณจะได้จ่ายเพียง สามสิบสอง บาทเท่านั้น

ขณะที่รับชมรายการเศรษฐีป้ายแดงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เมื่อไหร่ก็ตาม
เห็นสัญลักษณ์อิ่มจุก สามสิบสอง บาทขึ้นที่หน้าจอโทรทัศน์เมื่อไหร่ ให้เซลฟี่ภาพตัวเองกับสัญลักษณ์อิ่มจุก สามสิบสอง บาท อ่า

ย้ำด้วยนะว่าต้องถ่ายเซลฟี่ตัวเองคู่กับสัญลักษณ์มานะ ครับ

นำภาพนี้ค่ะมาคอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรม อิ่มจุก สามสิบสอง บาท ประจำสัปดาห์ที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบอืม

อย่าลืมติดแฮชแท็กอิ่มจุกสามสิบสองบาท

และกดไลค์แฟนเพจแชร์ไปที่โพสต์เฟซบุ๊คของตัวคุณเองนะ
สำคัญอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยล่ะค่ะ

ภาพไหนที่ถูกใจทีมงานแล้วก็รับไปเลยรางวัลอิ่มจุกสามสิบสองบาททั้งหมดยี่สิบรางวัล
จำกัดสิทธิ์หนึ่งท่านต่อหนึ่งรางวัลด้วยนะคะ
และคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกันได้วันอาทิตย์ที่แปดมกราคมเวลาห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มเลยค่ะ
โอ้โหกิจกรรมของเรานี่แน่นเลยนะ

แล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีแจกอีก

ทั้งเสื้อทั้งผ้ากันเปื้อนของเศรษฐีป้ายแดงนี่แหละครับ
แล้วคอมเมนต์ไหนที่ถูกใจทีมงานที่สุดจะได้รับรางวัลไปเลย
การประกาศผลนะครับก็คือรางวัลหนึ่งชุดก็ลุ้นรับเสื้อยืดเศรษฐีป้ายแดงหนึ่งตัวหรือผ้ากันเปื้อนหนึ่งผืนคละไซส์คละสีอย่างใดอย่างหนึ่ง
ร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันที่แปดมกราคมถึงสามสิบมกราคมนี้นะครับ
ให้ดูตัวอย่างของรางวัลที่เราจะแจกให้
นี่ผ้าพันคอไม่ใช่สีอะไรนะผ้ากันเปื้อน

สวยมากค่ะคุณนี่ไม่ใช่แค่ผ้ากันเปื้อนยังมีเสื้อยืดสองสีสีขาวและสีแดง สีแดง
จะสีขาวก็ได้สีแดงก็ได้ทั้งสองสีนี้ใส่ไปรับตุดจีนได้หมดอะ
ใช่แล้วค่ะก็เหมาะมากในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเล่นเกมมานะคะแล้วก็มาลุ้นรับของรางวัลเหล่านี้กันได้เลยค่ะ
เปลี่ยนอารมณ์ไปดูความน่ารักของเด็กกันหน่อยติดตามกันเลยในสบัดข่าวเด็ก
สะบัดข่าวเด็ก ไปเถอะ มีแม่ใหม่แล้ว เออใครเลี้ยง เออใครเลี้ยงไหวก็ไปเลย ไม่ เลี้ยง แล้วถ้าซื้อเยอะ ขนาดเนี้ยกินก็เก่ง หนู หนูมีใหม่ หนูจะมีแม่ใหม่ไปด้วย
หนูจะมีแม่ใหม่แล้วลูก

ไม่รู้ล่ะไม่ถูกใจอะไรกันเข้าอะแต่สุดท้ายเนี่ยลูกบอกไม่เอาแล้วแม่คนนี้ขอแม่ใหม่ตัว
แม่เองนะบอกว่าก็ไม่เอาเหมือนกันลูกคนนี้ เดี๋ยวจะไปหาลูกใหม่
เฮ้ยงอนกันไปงอนกันมา
แต่สักพักเดี๋ยวก็ดีกันแม่ลูกผูกพันยังไงเขาก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว

เนี่ยเป็นแค่คอนเทนต์ขำให้ดูความน่ารักของน้องเวลาเขางอนเท่านั้นเองครับ
เอาล่ะเราให้คุณผู้ชมดูภาพความน่ารักของสัตว์เลี้ยงต่างสายพันธุ์สนิทสนมกันแค่ไหนรอชมค่ะ
และขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมากันในวันนี้นะครับ
หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ